สักการะบูชา แม่ตะเคียนแม่ย่าพันธิไลแม่ตะเคียน พันธิไลแม่ย่าโอรส โดยมีใบสี
ม บายศรีเทพ บายศรีปากชาม
ไม้ พร้อมให้กับวัน
นี้จะได้ทำการเปิดแมสให้แม่

รสแม่ตะเคียนพันธิไลและกุมารจุกแดงจุกทอง เพื่อให้แม่ได้กลับมาร่างเพื่อเปิดบารมีให้กับคนไทย
และคนกบินบุรีให้มีโชคลาภให้ปลอดจาก
โรคภัยโควิดและต่อไปนี้ขอให้คนไทย และคนทั้งโลก
จะได้มีชีวิตเข้ามาอย่างปกติ
ศจากภัยอันตรายต่างๆทั้งปวงอย่างมีความสุข
ขอให้แม่ ย่า โอรสและแม่ย่าพันธิไล
และกุมารจุกแดงและจุกทองจงช่วยดลบันดาลให้
พวกข้าพเจ้าทั้งหลายค้าขายร่ำรวยและประกอบอาชีพ
ให้ประสบความสำเร็จทุกประการด้วยเทอญสาธุ
หนูแดงกินแยกินอะไรหรือยังลูก หิวน้ำลูก ว่าไงนะผิง หิวน้ำ แล้วหมดหรือยังเนี่ย
เสื้อแดงอะ ใจไม่ดีเหรอ ทำไมใจไม่
ไข่กูด่วนมัน

พลิกพลิกอาจารย์มาพลิก เดี๋ยวเจนนี่มารับนะ